สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้การเมือง
วันเสาร์นี้เป็นวันเสาร์ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ฉะนั้นวันนี้ก็จะหยิบเอาเรื่องที่เบาๆมาพูดคุยกันส่งท้ายปี
หยิบเอาเรื่องวาทะของพณท่าน พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ประธานองคมนตรี ที่พูดคุยกับบิ๊กตู่ และคนสำคัญสำคัญที่เข้าอวยพรปีใหม่ครับ
แล้วรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยหนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับ ข่าวนี้มาก
หนังสือพิมพ์พาดหัวว่าป๋าเตือนบิ๊กตู่ คนเห็นต่างไม่ใช่ศัตรู
บางฉบับบอกว่าป๋าแนะตู่ เป็นมิตรกับทุกฝ่าย ขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งเถอะครับว่า
ป๋าเปรมพูดยังไง พลเอกเปรมบอกว่าการเป็นมิตรกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
และคิดว่าหากนักการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเห็นแก่ความเป็นมิตรทุกอย่างจะไปได้ราบรื่นและสวยงาม
โดยทุกคนเห็นต่างกันได้แต่ต้องเป็นมิตรกัน ก็จะดีมาก ทั้งนี้ขอให้นายกเห็นว่า
แม้ฝ่ายค้านจะเห็นต่างก็เห็นต่างกันอย่างมิตร อย่าเห็นต่างอย่างเป็นศัตรูกัน
ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ขอให้นายกจำคำนี้ไว้ว่า
จะเห็นต่างกับฝ่ายค้านก็โอเค เพราะเห็นต่างกันอยู่แล้ว
แต่ต้องเห็นต่างกันอย่างมิตร ผมอยากให้นายกทำเป็นตัวอย่างว่า
ถึงผมเห็นต่างกับคุณ ผมก็เป็นเพื่อนกับคุณ
คงจะทำให้ทุกฝ่ายทุกอย่างราบรื่น ขอฝากนายก
อาจจะจำไปใช้ตามที่ผมพูดก็ได้เพราะผมเคยใช้มาแล้วได้ผลดีมาก
แล้วก็ช่วงท้ายบอกขอชมเชยนายก
บริหารประเทศมาด้วยความโลดโผน และความมุ่งมั่นที่ทำให้ชาติบ้านเมืองของเรา
มีความสุข นายกเอง ก็
ได้พูดคุย ว่า ได้ตอบกับ พลเอกเปรมว่า
ผมก็อยากเป็นมิตรกับทุกคน และไม่เคยมองใครเป็นศัตรู
วันนี้การเมืองเดินไปข้างหน้าและได้วางยุทธศาสตร์ชาติไว้
ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านก็เดินตามแนวทางดังกล่าว
อ้าวแล้วก็ช่วงที่ ให้โอวาทกันเสร็จ ป๋าเปรมจะเข้าไปในบ้าน
นายกรัฐมนตรีก็เดินไปส่ง ไปส่งเสร็จก็กลับออกมา
แล้วก็บอกนักข่าวอีกคนนึงว่า ผมเป็นมิตร
นี่เป็นคำเตือนที่ผมคิดว่า น่าจะตรงใจและตรงความรู้สึกคน
ถึงแม้นายกจะบอกว่าผมไม่ได้มองใครเป็นศัตรู
ผมก็มองคนอื่นเป็นมิตร แต่ว่ากริยาอาการของนายกรัฐมนตรีใน
ในช่วงที่ผ่านมาบางทีก็ไม่ตรงกับที่นายกบอก
ท่าทีของนายกคำพูดหลายประโยค

ติลสุนานนท์เข้าใจว่าท่านก็ห่วงใหญ่
แล้วก็หยิบเรื่องนี้มาเป็นคำติ่งเตือน
ประโยคสำคัญก็คือว่า นายกบอกว่าขอฝาก
พลเอกเปรมบอกขอฝากนายก อาจจะจำไปใช้ตามที่ผมพูดก็ได้
เพราะผมเคยใช้มาแล้วได้ผลดีมากอ้าว
พลเอกเปรมพูดอย่างนี้ คนข่าวอย่างพวกผมก็นึกได้ครับว่า
พลเอกเปรมเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปีนะครับ
ปีนี้ ฝ่ายค้านไม่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกเปรมเลย
เหตุผลก็คือว่าหนึ่ง เมื่อฝ่ายค้านจะอภิปรายรัฐมนตรีคนไหน
พลเอกเปรมถ้าเชื่อหลักฐานของฝ่ายค้านและเห็นว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านจะอภิปราย
มีเหตุมีผลมีหลักฐาน ท่านปรับคอรมอครับ
เอารัฐมนตรีคนที่ว่ามีปัญหาพ้นไปจากหน้าที่
แล้วบางทีถ้าพรรคเขาไม่พอใจ พลเอกเปรมเคยปรับออกทั้งพรรคครับ
แล้วดึงพรรคอื่นเข้าไปเสียบแทน พลเอกเปรมก็เคยทำอย่างนี้
ตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมในขณะนั้น ไม่มีใครได้ยื่นญัตติอภิปราย
ด้วยเหตุผลที่ว่า ท่านไม่สุมไฟใส่ฟืนกับฝ่ายเห็นต่างให้เป็นศัตรู
ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งตอนนั้นที่มองกันว่าเพราะว่า พลเอกเปรมมีขุนทัพนายกอง
คอยเป็นตัวช่วย ใครจะอภิปรายพลเอกเปรม ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ก็จะมีกระบวนการทำความเข้าใจ ในที่สุดหลายครั้งบางครั้ง ก็ต้องถอน
การอภิปรายนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกเปรม
ฉะนั้น สิ่งที่พลเอกเปรมเตือนพลเอกประยุทธ์
ผมคิดว่ามีประโยชน์มากถ้าพลเอกประยุทธ์จะทำได้
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือว่า สิ่งที่พลเอกเปรมเตือนเนี่ย
อยู่ในใจคนครับ เพราะว่า สิบ ปีที่ผ่านมาที่ประเทศเราติดลม
ไปไม่ถึงไหนและมีปัญหามากเกิดความขัดแย้งกันมาก
ก็เพราะว่าการเมืองในรอบสิบปี เกิดความขัดแย้งรุนแรงมาก
ชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเกิดเพราะอะไรล่ะครับ
เพราะบรรยากาศทางการเมืองมันเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนในอดีตเยอะ
ในอดีตหลังเลือกตั้งแล้วฝ่ายที่ชนะตั้งรัฐบาล
ฝ่ายแพ้ตั้งรัฐบาลสู้เขาไม่ได้ ก็เตรียมตัวรอเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบ
ทำหน้าที่อภิปรายทำหน้าที่ยื่นยติ อาจจะมีความวุ่นวายสับสนบ้าง
แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่จะเป็นศัตรูกัน นั่นการเมืองในอดีต
แต่ว่าการเมืองในรอบสิบปีที่ผ่านมา มันเกิดบรรยากาศที่ว่า หลังเลือกตั้งแล้ว
ฝ่ายแพ้ฝ่ายแพ้ไม่ยอม ฝ่ายบริหารฝ่ายชนะบริหารประเทศไม่ได้
ติดขัดไปหมด ฝ่ายแพ้ไม่ยอมฝ่ายบริหารฝ่ายชนะบริหารไม่ได้
ก็อยู่กันมาอย่างนี้ เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรล่ะครับ
เพราะมันมีเรื่องว่า การเมืองมันเกิดความขัดแย้งกันรุนแรงถึงขั้นว่าเดิมพันสูง
พันสูงก็คือว่าต้องเอาชนะให้ได้ ถ้าแพ้ย่อยยับอับปางถ้าแพ้ถูกดำเนินคดี
ถ้าแพ้ติดคุก ฉะนั้นทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะให้ได้
ทำทุกอย่างเพื่อให้แพ้เพราะแพ้แล้วโดนเช็คบิน
โอกาสที่การเลือกตั้งเสร็จ ฝ่ายชนะจะบริหารประเทศไปอย่างราบรื่น

ฝ่ายแพ้ยอมรับที่จะเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบ
โอกาสที่จะเกิดอย่างนั้น ไม่มีในช่วงเวลาที่ผ่านมา
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ครับ บรรยากาศที่ว่าเดิมพันสูง
ฝ่ายแพ้ จะถูกเช็คบิน
ฝ่ายชนะก็อาจจะบริหารประเทศได้ไม่ราบรื่น
ยังมีอยู่ครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ
การเลือกตั้งคราวนี้เดิมพันอย่างนั้นยังมีอยู่
ฉะนั้นสิ่งที่พลเอกเปรมติลสุรานนท์เตือนเนี่ย
ไม่ได้เตือนเฉพาะพลเอกประยุทธ์นะครับ
แต่เตือนไปถึงทั้งสองฝ่ายด้วยว่า
อย่ามองความเห็นต่างเป็นศัตรู
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่พลเอกเปรมเตือนเนี่ย
ไม่เฉพาะในแวดวงการเมือง
ระยะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า
กระทั่งในแวดวงสื่อเองก็มีปัญหา
มีปัญหาว่ามันเกิดกรณีสื่อเลือกข้าง
เพราะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งชนะมา
สื่อที่เลือกข้างอีกทางหนึ่ง ก็ลำบาก
ฉะนั้นพอสื่อเข้าไปสุมไฟใส่ฟืนเข้าไปด้วย
สถานการณ์ความขัดแย้งในทางการเมือง
ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น

ผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าการเลือกตั้งคราวนี้

ฝ่ายที่แพ้เขาคิดว่าแพ้แล้วโดนเช็คบินต่อ

สำหรับสถานการณ์การเมืองในช่วงเวลานี้
เอาละครับนี่ก็คือขีดเส้นใต้การเมืองวันเสาร์นี้
แล้วก็เป็นวันสุดท้าย ของรายการขีดเส้นใต้การเมือง
ฉะนั้นก็ ขออวยพร ให้แฟนๆรายการขีดเส้นใต้การเมือง
มีความสุขในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปครับ
แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ